มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
วันนี้เรื่องราวของมูไนท์ของเราเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเนาะ

ผีก็คือหนึ่งในพี่น้องของพวกเขานั่นแหละ

ต้องใช้คำว่าก็น่าจะใช่

ก็คือว่าลูกที่แท้งไปเนี่ยเขายังไม่ได้ไปเกิด

มันอาจจะเป็นการถ่ายทอดทางสายเลือด
ของการเป็นคนเห็นผี

มันน่าจะสามารถเห็นได้ทุกคนนะ

ใจเราจะเปิดหรือเปล่า
บางคนเขาไม่เปิดรับ

คนโบราณเขาจะบอกว่าเด็กเล็ก
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเห็นง่ายกว่าคนโต

พี่หนุ่มตั้งแต่ทำบุญไปเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด

มีความรู้สึกว่ามันสว่างสวัย

เกิดขึ้นในบ้านอุหารือไทยนะฮะ

แม้กระทั่งภาพ ภาพวาด ภาพวาด

เป็นของเก่าค่ะเป็นของเก่าเพราะว่าพวกนี้มันจะมากับเฟอร์นิเจอร์
แต่แน่นอนอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ต้องซื้อ

คือเพื่อนที่อยู่ในภาพ

มันก็ไม่เห็นจะน่าจะมีอะไร
แต่ภาพภาพนี้มาจากประเทศอะไรฮะ

เปลี่ยนชีวิตอุหฤทัยได้อีกแล้ว ทำไมอีกฮะ
คือภาพภาพนี้นะคะเรา ทำการวิจัยมาโดย
นักวิชาการไทยและ นักวิทยาศาสตร์ไทยมาสองปีครึ่ง
มีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นภาพของศิลปินเอกของโลกนามว่า

ฮะ เหรอฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ซึ่งจะมีมูลค่าหลายพันล้านบาท

แมกกาซีนรายการมาถ่ายที่บ้าน
อุ้ยจะบอกเสมอว่าภาพภาพนี้เป็นภาพชิ้นเอกในบ้านเป็นภาพ
ชิ้นโปรดในบ้าน เพราะว่าเป็นรูปแบบการวาดเนี่ยเป็น express เป็นการวาดแบบฉับพลัน ซึ่งทักษะของผู้วาดจะต้องอยู่ในระดับขั้นสุดยอด นักวิชาการก็มาที่ที่ที่บ้านที่บ้านพี่ เพราะ
พอมาที่บ้านพี่เขามาพบเห็นภาพภาพนี้
เขาบอกว่าภาพภาพนี้เนี่ย

รูปแบบการวาดหนังอาร์ติสติกเนี่ย

ตัวเราจะไม่ขอพูดตรงนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ วิชาการ วิชาการ

ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งเราทำมา

ทิ้งเป็นสาราริมน้ำริมคลอง

เอ๊ะ ไหว้ท่านหน่อย

ท่านอยู่กับอู้จริงท่านมาสื่อ
จริงขอให้ท่านปรากฏตัวให้เห็นหน่อย

กระดานมันเปียกแล้วมันก็ค่อยแห้งค่อยแห้งลงแห้งลงแห้งลง
ปรากฏเป็นหน้าของท่านเลยล่ะ

ถ่ายรูปไหม วิ่งไปเอาโทรศัพท์แล้วก็มาถ่าย
ได้ไหมฮะ ขอดูหน่อย ได้นะ

ไม่มีการเขาเรียกว่าไป สะกิด โฟโต้ ช็อป

สรุปแล้วเราได้เห็นภาพแล้วว่า

ในมุมเดียวกันมันเห็นชัดว่าเป็นใส่หมวก

คือถ้าหากว่าในในทางพระพุทธศาสนา

ก็คือว่าเราสามารถ

คือ ท่านวินเซนต์แวนก๊อกเนี่ย

ที่อาจจะเป็นผู้วาดภาพภาพนี้นะคะ

มีการบันทึกเอาไว้ว่า

ก่อนที่จะสิ้นลมว่า ความเศร้าและความผิดหวังจะอยู่กับเราไปตลอดกาลในหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย

มีดวงจิตที่เศร้าหมองนั้น

ความทุกข์ความเศร้าความไม่สมหวัง

ก็มีความเป็นไปได้ว่า

เพราะความเศร้า ถูกต้องความเศร้า
ความเศร้าคืออะไรความเศร้าคือการทำงานของท่านนั้น

ไม่เคยมีใครยอมรับผลงานของท่าน

ไปทั้งผ้าใบกันแดดแล้วก็ชำรุดสุดโทรม

ปริมาณผลงานของท่านเนี่ย

เนื่องจากช่วงช่วงห้าปีหลังเนี่ย

มันจะวาดด้วยความเร็วมาก
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งทำงานผลิตได้หลายชิ้น
แต่ว่าปัจจุบันมีการค้นพบงานของท่านแค่เพียงเก้าร้อยหกสิบชิ้น
ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับเวลา
และปริมาณที่ท่านบันทึกไว้

มีงานของท่านอีกหลายพันชิ้นที่ศูนย์หาย
ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าท่านท่านห่วง
ห่วงว่างานที่ถูกทิ้ง
แล้วก็ยังไม่ได้การมีการค้นพบเนี่ยอีกปริมาณมหาศาล

จะเป็นการเปิดทางให้กับ ผู้ครอบครองอื่นทั่วทั้งโลก

ซึ่งไม่ทราบว่าใครวาดหรือต้องสงสัยว่าเป็นท่านวาดหรือเปล่า

การวิจัยของอู้เนี่ยจะเป็นการวิจัยโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย
ซึ่งสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นได้

เป็นการเปิดทางแม่บ้านก็สามารถที่จะเข้าถึงได้โดยการใช้อาร์ตโปรเจกต์

มีงานอยู่งานหนึ่งนะคะที่ที่อู้เนี่ยนำนำภาพวาดมาร่วมแสดงงานกันที่
พระสอนปากคลองตลาดนะคะตัวโอเองก็นำภาพวาดของเพื่อนไป วันนั้นเนี่ยได้ได้พบกับครูโต นะซึ่งเป็นศิลปินวาดภาพนะที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทยท่านหนึ่ง
ก็บอกว่าอุ๊ หนูรู้ไหมว่าท่านเนี่ยชอบดื่ม
ครูน่ะเคยเคยอ่านเรื่องราวของท่านนะคะ
เธอลองไปซื้อไปไหว้ท่านสิ
ในเมื่อหนูบอกว่าท่านยังไม่ได้ไปเกิดแล้วก็ไม่เคยมีใครไหว้ท่าน
ถ้าอู้ไหว้ท่านก็น่าจะชอบเราก็รู้
เราก็เคยรู้เหมือนกันว่าท่านชอบดื่ม
ปรากฏว่าถัดมาเพียงแค่สองวันวันพุธ
พี่ปูผู้ที่สื่อทางจิตวิญญาณ

โทรศัพท์มาหาอุ บอกอุ
พี่ถามอะไร สักคำหนึ่ง

ท่านมาสื่อว่าท่านอยากดื่มเหล้า รสขม

พี่ไม่ทราบพี่เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาพี่
ไม่ทราบว่ามันคืออะไร รู้แต่แล้วรสขมนี่แหละ
ทีนี้ปรากฏว่า

มันก็ไม่มีมันหาซื้อยากมาก
ถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์จากวันนั้นนะคะ
เพื่อนอู้เดินทางมาจากประเทศอังกฤษ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม บ้าน
ปรากฏว่าเพื่อนอู๋เนี่ยซื้อเหล้ามาฝาก
ฮะ โดยที่เราไม่ได้ฝากด้วย

จริง เขาเรียกว่าจัดสรร ได้แล้ว

เขาเรียกว่ามันเป็นความบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อ สุดท้าย พี่คิดว่าวิน เราพูดกันแบบในแง่แบบ ครับ
ที่พี่คิดว่าแต่เป็นหนูหนูยังงงอยู่นะ

จิตของเราไวกว่าแสง

สามารถแตกได้เป็นล้านล้าน

ครั้งแรกที่ที่พี่แบบว่า

ใครว่าเขียนภาพภาพนี้
เราเรียนศิลปะวาดรูปมา

ถูกต้องเราก็

มันเป็นครั้งแรกที่แบบเปิด

แบบว่าหัวใจมากแล้วแบบว่าเห็นครั้งแรก
แล้วช็อกเลยแล้วก็แบบว่าปึ้งขึ้นมาเลย

วิจัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่าเป็นจิตกรเอกของโลก

มูลนิธิแวนก๊อกที่
อาเลสประเทศฝรั่งเศสมาแล้วนะคะ คือพี่ไป
ถึงที่นั่นที่อาเลสมีมูลนิธิ แวนก๊อกอยู่

ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นต้นไม้สีชมพู

เพราะฉะนั้นมูลค่าของภาพภาพนี้เนี่ย

วันนี้ถ้าฝรั่งเดินทางมาเมืองไทย

แล้วขายภาพนี้เขาได้ไหม
ไม่ต้องพิสูจน์พิสูจน์แล้วเขาเอาเลยเดี๋ยวเขาไปพิสูจน์ต่อเอง

ถือว่าถือว่าทำงานไม่สำเร็จเนอะ

ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาจบหมดแล้ว

จริงเหรอใช่ซึ่งก็อาจจะได้

ตรวจสอบยายผ้าอายุของยายผ้า

ถ้าหากว่าเป็นต้นไม้สีน้ำตาลนะคะ

แต่ถ้าเป็นสีชมพูปุ๊บมันสอดคล้องแล้ว
แล้วเราก็เจอพี่น้องของเขาแล้วด้วย

เป็นพี่น้องหมายความว่าอยู่ในซีรีส์เดียวกัน
รูปแบบทางศิลปกรรมเดียวกัน

ทุกวันนี้พี่ยังไหว้เขาอยู่ไหมเจ้าของภาพเนี้ย
ก็ต้องไหว้นะคะต้องไหว้นะคะ
เราจะอยู่กับบ้านที่ผีดุดุ

หรือสัมภเวสีเยอะแยะเราจะอยู่ยังไงให้เขาเป็นมิตรกับเรา

เราเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเป็น กุศลกุศลกรรมอกุศลกรรม
เป็นตัวกำหนดชีวิตของเราทุกอย่าง นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบุญ นะคะ
การทำบุญอย่างอู้เองนะอู้ก็เชื่อเชื่อเรื่องการทำบุญมาตั้งแต่เด็ก
เนื่องจากปู่ย่าตายายเราปลูกฝังมา
ทำให้เราเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญนะคะ
ไม่ว่าจะเจอวิบากรรมคาเคราะห์หรือความทุกข์ขนาดไหนก็แล้วแต่

อย่างเรื่องสัมภเวษีที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ถ้าเรามองในเรื่องของบาปบุญแล้วเนี่ย
สัมภเวสีไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ
เพียงแต่ อกุศลกรรมเท่านั้นเอง
ถ้าเราทำชั่ว เราก็อาจจะจะดวงตกแล้วก็พบกับข่าวเคราะห์

แต่ถ้าหากว่าเราหมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลนะคะ
แล้วก็ทำในสิ่งดีอะไรอย่างนี้
มีความกระตันยูกระตะเวทีกับผู้ที่มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่
มันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น

โอเคนะครับก็เรียกว่าเราก็แทบจะไม่ต้องสรุปอะไรนะฮะ
เพราะว่าเรื่องราวที่คุณอุ๊เล่ามาแต่ละอย่างนะฮะ
เรื่องราวของ เรื่องราวของลูกนะครับ
เรื่องราวของการเห็นผีการสะสมของเก่า
หรือแม้กระทั่งการวิจัยภาพหรือทั้งหมดทั้งสิ้น

ถือว่าเป็นครบเครื่องนะครับ

เรื่องราวทั้งหมดนะฮะทั้งหมดที่เราได้มีการนำเสนอไปในคืนนี้นะครับ

อันนี้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับ

กลับมาพบกับเราสามคนไม่ว่าจะเป็นมูตัวพ่อมูตัวแม่

เดี๋ยวเราจัดให้คุณเต็มเลยสำหรับมูขั้นเทพ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ
ท่านผู้ชมอยากให้เราไปมูที่ไหน

ตรงนี้คุณอยากให้เราไปที่ไหนมีเรื่องราวอะไร

และกลับมาพบกับเราทุกคืนวันอังคาร